ความคืบหน้าก็คือกรณีที่อยู่ๆก็มีไฟลุกไหม้เกิดขึ้นใน บ้าน ค่ะ
โอ้โหเป็น สิบ ยี่สิบ สามสิบ ครั้งนะครับเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องด้วย
เป็นบ้านหลังหนึ่งในหาดใหญ่ที่สงขลา
ตำรวจก็ไปติดตามความคืบหน้าประเด็นนี้
ทางเจ้าของบ้านล่าสุดบอกว่าไม่เปิดประตูต้อนรับแล้ว
อยากจะพักผ่อนเพราะว่าเครียดเครียดสะสมมาหลายวัน

ก่อนหน้านี้ก็มีคนบางส่วนไปจ้องจับผิดว่าเอ๊ะ มันเกิดจากอะไร ค่ะ
จริงหรือเปล่ามีคนทำหรือเปล่าหรือว่ามันเกิดจากธรรมชาติ
ทั้งหมดเลยจริงหรือมีคนตั้งคำถามเยอะ
มันเคยมีไงก่อนหน้านี้ที่เป็นข่าวว่ามีบ้านหลังนึง

เป็นข่าวดังล่าสุดเจ้าของบ้านบอกว่าพอนิมนต์พระมาทำบุญเรียบร้อยแล้ว

ที่เคยลุกไหม้จู่ก็ลุกไหม้ไม่มีอีกแล้ว
คุณผู้ชมครับความคืบหน้ากรณีที่มีไฟปริศนาลุกไหม้
ภายในบ้านพักของนางสุวรรณีโทบุรีอายุ ห้าสิบสี่ ปี

บ้านนี้ตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลคอหงษ์อำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลา
แล้วก็เกิดขึ้นต่อเนื่องมาถึง สิบสาม วัน

เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ สาม จนถึง สิบห้า เมษายนที่ผ่านมา

เกิดขึ้นแบบไม่รู้สาเหตุจู่ก็ไฟลุกพลึบขึ้นมานะครับ
เหตุการณ์เริ่มปกติแล้ววันนี้ไม่มีไฟลุกไหม้อีก
หลังจากที่ได้นิมนต์พระมาสวด
แล้วก็เมื่อกี้นี้ก็จะมีประพรมน้ำมนต์ด้วยตามจุดต่าง
และตำรวจเนี่ยก็เริ่มเข้าไปตรวจสอบในที่เกิดเหตุ
ล่าสุดครับเจ้าหน้าที่จากศูนย์พิสูจน์หลักฐานเก้า

เพื่อจะไปตรวจสอบหาหลักฐานประกอบคดี
หลังจากก่อนหน้านี้นะครับนางสุวรรณีเจ้าของบ้าน
เข้าไปแจ้งความกับพนักงานสอบสวน
ที่สถานีตำรวจภูธรหาดใหญ่เอาไว้แล้ว
ปรากฏว่าพอตำรวจไปในวันนี้
นางสุวรรณีเจ้าบ้านครับแม้จะออกมาพบกับเจ้าหน้าที่
แต่ไม่ยอมเปิดประตูแล้วก็ไม่ต้องการให้ใครเข้าไปตรวจสอบภายในบ้านแล้ว
เหตุผลก็คือว่าอยากจะยุติเรื่องเพียงเท่านี้แหละ
ที่ผ่านมาคือเหนื่อยแล้วก็เครียดมากแล้ว
อยากจะพักผ่อนอยากกลับมาใช้ชีวิตตามปกติ
ลองไปฟังเสียงของเจ้าหน้าที่ที่วันนี้เดินทางไปที่บ้าน

คือหนูไม่ทราบคือถ้าเกิดเราไม่รู้อย่างนี้ค่ะ

เราก็จะโทรหาพนักงานสอบสวนเจ้าของคดี
เพื่อให้เจ้าพนักงานสอบสวนเนี่ยดำเนินการต่อไปว่า
คดีมันจะไปยังไงไงคะ คือถามเราเราก็ลงความเห็นอะไรไม่ได้

มีผู้เชี่ยวชาญจากสถาบันพลศึกษาวิทยาเขต
จังหวัดกระบี่นำเครื่องมือด้านวิทยาศาสตร์การกีฬา
มาตรวจสภาพร่างกายหัวใจและก็ระบบประสาท
ของเด็กผู้หญิงอายุ สิบเอ็ด ปี ซึ่งเป็นลูกสาวของเจ้าบ้าน

จากว่าทุกครั้งที่เกิดไฟไหม้เนี่ย

เบื้องต้นนะครับคุณแม่ก็ปรึกษากับญาติญาติว่า
หากหลังจากนี้เกิดไฟลุกไหม้ขึ้นมาอีก
ก็จะให้ลูกสาวย้ายไปอยู่บ้านญาติชั่วคราวเอาไว้ก่อน
พอไปถามลูกสาวลูกสาวบอกว่าเหมือนกับตัวน้องเนี่ย
มีลางอะไรไม่รู้มาบอกเหตุล่วงหน้าว่าเดี๋ยวจะมีไฟไหม้เกิดขึ้น
แล้วก็ต้องเดินไปยังจุดที่เกิดไฟไหม้ได้ทุกครั้ง
นั่นก็คือความคืบหน้าของเหตุการณ์ไฟไหม้ปริศนาในพื้นที่หาดใหญ่นั่นเองครับ